หนึ่งในในจ้างของผู้เสียชีวิตก็พูดประเด็นนี้ไว้เหมือนกัน
ที่เราจะเห็นคลิปตอนที่เข้าควบคุมตัวแล้วจะมีตำรวจนายหนึ่งใช่ไหมคะ

ปลอดภัยแล้วนะ คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้ก่อน นี่ใช่ไหม
คลิปนี้เนี่ยคนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากค่ะพี่อุ๋ยบอกว่าอะเหมือนที่เมื่อวานนี้นายจ้างของผู้เสียชีวิตที่เป็นชาวเมียนมาเขาบอกว่า ปลอดภัยแล้วใครปลอดภัยอะ มันมีคนตายอะ ทำไมต้องไปโอ๋ฆาตกร ทำไมต้องไปโอ๋คนที่ก่อเหตุ ต้องไปปลอบใจเขาขนาดนั้นเหรอทั้งที่เขาก่อเหตุฆ่าคนตาย วันนี้เราได้

พี่มันอยู่นู่น พี่เห็นไหม มันอยู่นู่น มันมันอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกอาการมันดูไม่ปกติ พลตำรวจตรีธีรเดชก็พูดอยู่คำเดียวเลยจริงๆนะ ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว ปลอดภัยแล้ว พูดไปเจ็ดครั้งที่ทีมข่าวเรานับให้ พูดไปทั้งหมดเจ็ดครั้งอากับกิริยาภาษากายของพลตำรวจตรีธีรเดอ่า ครับ ชทำยังไง ไม่ได้

เป็นต้องใช้ยุทธวิธีในการเจรจากับบุคคลในภาวะวิกฤตเพื่อลดความเสี่ยงและอาจทำให้ได้ข้อมูลแวดล้อมเพิ่มอีกมาก
เพราะพอพูดให้ผู้ก่อเหตุสงบลงแล้วเนี่ย
จริงมันมีบทพูดต่อไปนี้แต่คลิปมันถูกตัดมาแค่นี้ไงคะ

ถามถ่ายถามเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

การพูดเราลักษณะหนึ่งคือปฏิเสธหรือพูดโชคโคกข้างเนี่ยมันจะทำให้ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยตามหลักอาชญาวิทยาและจิต
วิทยาเนี่ยทำให้เขาอารมณ์ระเบิดขึ้นมาแล้วเราจะไม่ได้ข้อมูลจาก
เขาว่าเขาก่อเหตุกับใครมากี่คนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้ว การที่ทำให้เขาความดาวลงเนี่ยมันก็ อย่างที่ผม
พูดนะครับว่าเขาอยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยณขณะนั้นที่เราคุยก็คือหนึ่งมีอาวุธอื่นอีกไหม อ่ามีผู้ร่วมกันทำความผิดไหมเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนซึ่งอยู่ในห้างได้เกิดเหตุร้าย ค่ะ
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์สงบแล้วก็มีการโทรเรียกผู้ปกครองของเด็ก
หรือว่าให้เด็กคุยกับผู้ปกครองไหม
พลตำรวจตรีธีรเดชพูดว่าไงรู้ไหมคะ ครับ
ทัศนคติทัศนคติของเด็กกับผู้ปกครองไม่ค่อยดี
ก็เลยไม่ได้ให้เด็กคุยกับพ่อแม่ค่ะ
พลตำรวจตรีธีรเดชเป็นคนติดต่อพูดคุยกับผู้ปกครองของเด็กเองนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าหลังเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้หลายครั้ง
ตำรวจก็มีการฝึกปฏิบัติรับมือสถานการณ์ต่างหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ลำพังตำรวจหน่วยงานเดียวมันไม่พอหรอก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยให้ความสนใจด้วย

หรือว่าเอาตัวรอดในสถานการณ์ต่างได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน

การทำงานของเจ้าหน้าที่แต่ละหน่วยแต่ละฝ่ายเนี่ย
เขาต้องใช้ยุทธวิธีแบบไหนบ้างนะ

ไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น
แต่พอเขาไปถึงจุดที่เขาต้องระงับเหตุเนี่ย
มันก็ต้องใช้ยุทธวิธีของเขาอีกรูปแบบหนึ่ง

ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวโอ้โหคนทำงานจะเสียกำลังใจกันนะฮะ